ต่อกันที่ของใหม่แกะกล่องกันหน่อยดีกว่านะคะ
มาคราวนี้ได้นักแสดงมากันแบบครบทีมเลย
คนนึงเกือบครบแล้วพี่เอมตามใจตุ๊ด
พอดีว่าเออกักตัวอยู่หลังจากติดโควิดนั่นเองนะคะ

เขาบอกว่าทั้งหลอนทั้งฮาแน่นอน
งานนี้โอ้โหคือมันเป็นกระแสพอดีเลย

คิวเทโอป้านะคะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายยูทงยูทูป

เปิดใจทั้งน้ำตาเรื่องโดนผู้ร่วมงานหักหลังนั่นเองนะคะ
ก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวติดตามคดีกันต่อไป
ขณะที่พระเอกกล้ามโตแชมป์ชนะทิพย์ค่ะ
เดตคดีที่คุณพ่อวัยเจ็ดสิบสามปี
ประสบอุบัติเหตุรถชนตั้งแต่ปีหกสาม

และยังถูกฟ้องว่าขับรถโดยประมาทนะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณแชมป์ก็ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม

ล่าสุดเห็นว่าจะมีการตัดสินที่ศาลเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
คุณแชมป์เชื่อว่าเขาน่าจะชนะคดีค่ะ

ค่อนข้างมั่นใจมีความเชื่อว่าเราจะชนะ

อาการคุณพ่อตอนนี้แบบ
ตอนนี้อาการคุณพ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
คือให้กลับมาเหมือนเดิมก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ค่ะ

คุณผู้ชมทานโทษทีภาพยนตร์ชื่อเรื่องพี่นาคสามนะคะ

เจ้าตัวบอกว่ายังโสดครับพี่ชีวิตยังดีครับผม

แต่ว่าสาววนเวียนมาทำความรู้จักก็มีเยอะเหมือนกัน
ถามว่าทำไมล่ะแชมป์หล่อขนาดนี้ทำไมไม่ยอมมีแฟน

เขามีอยู่ที่บางปะอินอายุทยาเปิดมาครึ่งปีแล้วค่ะ

ค่อนข้างแบบเรียกว่าห่วงความโสดอะ
พอมาเจอเซิร์ฟชีวิตมันยิ่งโหยหาความอิสระมากขึ้น
แต่สาวไปเล่นเซิร์ฟก็เยอะนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าผมยังแบบยังห่วงคลื่นมากกว่าห่วงสาว

เป็นยังไงล่ะ ยังห่วงเพื่อนห่วงสาว
ก็ใช้ชีวิตโสดอิสระไปก่อน

หล่อแบบนี้โสดไปนานก็ดีนะคะ